คุณผู้ชมคะกลับมาช่วงนี้เนี่ยเป็นข่าวที่เราตามกันให้
ไปตรวจสอบกันให้เพราะในเมื่อคนไทยจำนวนหนึ่ง
เขาไม่สบายใจกับสิ่งที่เห็นกับภาพที่ปรากฏในโลกออนไลน์เนี่ยนะ
เราก็ต้องลงพื้นที่แหละนะคะเพราะมันมีภาพภาพหนึ่งค่ะ
เขาใช้คำว่าร่างทรงเสด็จพี่เมื่อก่อนคำว่าเสด็จพี่เนี่ย
จะนึกถึงคุณพร้อมพงศ์นพฤทธิ์ใช่ไหม เสด็จพี่คือแสดงหนังจาก อ่า
วงแล้วแต่งกายคือก็จะมี เครื่องทรงเยอะเยอะ
นั่นแหละค่ะแล้วเนี่ยค่ะผู้ชายคนนี้ทันโทษนะคะ
ชาวเน็ตบอกว่ามีบางชุดเนี่ยนี่เนี่ยแต่ง กายคล้ายกับกษัตริย์ เฮ้ย
แล้วมีบันลงบันลังอะ มีบันลังให้นั่งแล้วเวอร์วังอลังการ
คือชาวเน็ตบอกว่าน่าจะเป็นร่างทรงที่รวยที่สุดในโลกหรือเปล่าหรือรวย
ที่สุดในประเทศไทยเนี่ยคุณตั้งคำถามสารพัดไปที่ผู้ชายคนนี้
ร่างทรงเนี่ยเนี่ยคุณดูสิ มีหลายร่าง มีหลายร่างนะ อันนี้อาจเป็นเจ้ามงเจ้าแม่ก็ว่ากันไป
เออมีเจ้าแม่จีนมีเทพเจ้าจีนมีเยอะเลยอะค่ะครับเราโอ้โห
ชาวเน็ตวิจารณ์กันเยอะนะคะชาวเน็ตเห็นแล้วไม่สบายใจคุณทองที่ใส่ทองแท้นะจ๊ะ
เห็นบอกว่าหมาที่เลี้ยงเนี่ยตัวเป็นสิบล้านนะคะ เนี่ยคุณดูนะ เนี่ย โอ้
เครื่องทรงที่เขาใช้เนี่ยหลักล้านทั้งนั้นนะคะ เราลงพื้นที่ไปแล้วค่ะ ครับ
ตรวจสอบให้แล้วนะคะ ผู้ชายคนนี้ในภาพเนี่ยคุณผู้ชมชื่อว่านายอาเดียวเมืองช้าง
นายอาเดียวเนี่ยอายุ สี่สิบเอ็ด ปี มีตำหนักประทับทรงอยู่ที่ตำบลเทพนครอำเภอ ตำหนัก
ตำหนักประทับทรง อยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชร โอ้โห
เจ้าตัวบอกว่าไม่ใช่ตำหนักพี่เบิร์ต แต่เป็นบ้าน บ้านที่ตกแต่งตามความชอบส่วนตัวก็เท่านั้น ครับ อ่า
คงจะแต่งอลังการอยู่แหละ อืม อ่า เช่นอะไรบ้าง เช่นห้องโถงชุดโต๊ะรับแขก
ก็จะมีรูปปั้นเทพเจ้าของจีนจัดตกแต่งรอบห้องเขาบอกว่าเขาทยอยซื้อมา อืม
ยอยซื้อมาเก็บเงินแล้วก็ทยอยซื้อมาแล้วเดี๋ยวมีคำตอบช่วงท้ายว่าเขาไปรวยมาจากไหน
เห็นบอกว่ารับดูดวงครั้งหนึ่งหลักล้านจริงหรือเปล่า
มีคำตอบหมดนะคะว่าเขาเอาเงินจากไหนไปซื้อนะคะแต่ชาวเน็ตส่วนหนึ่งก็เรียกร้อง
สัมภากรไปตรวจสอบภาษีหน่อยไหม นะคะ คุณผู้ชมต่อค่ะ
นอกจากนี้นะคะยังมีเรื่องของงานแกะสลักด้วยนะคะงานแกะสลักไม้ค่ะ
เป็นผู้หญิงในรูปวรรณคดีรูปปั้นพระปางลีลาปั้นพระสุพรรณกัลยา
รูปปั้นตายายซึ่งเป็นงานจากพม่าเจ้าตัวบอกว่าเห็นแล้วชอบก็เลยซื้อมา
ยังไม่หมดค่ะรูปหล่อสำริดสมเด็จพระนเรศวรหลวงปู่เคลือบเกจิอาจารย์ในพื้นที่
สมเด็จพระเจ้าตักศิลปมหาราชไอ้ไข่และสัตว์ในป่าหิมพานที่ตกแต่งรอบบ้าน
ครับ ก็ไม่ได้เกี่ยวกับห่วงจุ้ยหรือว่าความเชื่ออะไร
แค่เห็นว่าสวยดีก็คนมาชอบรสนิยมส่วนตัวแบบนี้เขาบอกแบบนี้นะ
ก็เลยจัดซื้อมาตั้งให้สวยงามตกแต่งเพื่อความสวยงามไม่ได้มีผลต่อ
เรื่องของจิตวิทยาหรือว่าเรื่องต่อเกี่ยวกับความเชื่อนะคะไม่เกี่ยวนะคะ
๖ไร้๒งานโอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ย
สองแสนรวมถึงสุนัขที่เลี้ยง ก็ถูกกล่าวหาว่าเป็น ยี่ห้อไม่ใช่สี่พัน ที่เบตันเมสติฟ เขาบอกว่า
ราคาไอ้พันเนี้ยราคาหลักล้าน แต่จริงๆมันไม่ใช่ มัน หมานอกอะ เออ
เป็นเพียงสุนัขพันธ์ชาวที่ชื่อว่าธนเดช
ซื้อมาในราคา สามหมื่นห้าพัน บาท เหรออ่าอ่าอ่า ส่วนของใช้ส่วนตัวที่มีกระ
ป๋าหลุยสวิกตองราคาแสนกว่า
จำนวน สามถึงสี่ ใบ ส่วนใหญ่ก็ซื้อมาเบื่อแล้วก็ขายครับ
แล้วก็ไปซื้อใบใหม่มาก็คือซื้อมาขายไปอะ ส่วนพวกทองคำที่ซื้อก็ซื้อ
ก็บไว้นำออกมาใส่เฉพาะงานไหว้ครู
อืมเมื่อราคาขึ้นก็ขายเอาเงินมา
ก็บ นายอาเดียวยอมรับ
บอกว่าเขาเคยเข้าทรงอาม่าเพียง

เป็นร่างทรงอาม่าใช่ไหม ร่างทรงอาม่าร่างทรงอื่นไม่เคย
ช่าเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ โดยลักษณะเป็นร่างทรงธรรม
ดาไม่ได้แสดงอภินิ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ย

ของเขาขณะทำพิธีก็เท่านั้น

ราคาครั้งละล้านตามที่มีการกล่าวอ้างไม่ใช่นะคะ

เลียนเบื้องสูงอย่างที่ถูกกล่าวหาแล้วเชื่อว่ามีบุคคลบางกลุ่มต้องการจะ
เครดิตเขานะฮะคาดว่าจะเป็นกลุ่มร่างทรงที่แบบว่าเอออาจจะอาชีพเดียวกัน
เออก็เลยบอกว่าเออเอาโพสต์มากล่าวหากันแล้วอาจจะเป็นกลุ่มคนที่
เคยมาขอเงินแล้วเขาไม่ให้อะไรแบบเนี้ยนะฮะเลยไม่พอใจก็เลยไปแฉว่างั้น
เถอะ ฟังเสียงอเดียหรือว่าร่างทรงอาม่านะครับ
ดั้งเดิมเนี่ยขายเพชรขายทอง ขายจิวเวลรี่ทำเพชรขาย เริ่มเริ่มเริ่มทำ
ตั้งแต่ เมื่อสิบกว่าปีที่แล้วและเมื่อสิบกว่าปีที่แล้วเนี่ย
ธุรกิจมันดี คนเนี่ยมันทักมาหาผม มาขอความช่วยเหลือ มาขอเงิน
แล้วก็ขอแบบว่าช่วยหน่อยขอเงินเท่านู้นเท่านี้แล้วทีนี้
ผมก็เคยโพสต์ไปบอกว่าถ้าทำบุญผมอยากทำด้วยใจ
อยากเห็นด้วยใจผมอยากทำเองแต่ขอเนี่ยผมไม่ชอบ
คุณผู้ชมทีนี้เนี่ยมันก็มีอีกเรื่องหนึ่งนะ
นอกจากเรื่องของการแต่งกายเรื่องของข้าวของเครื่องใช้ต่าง

เอาเลี้ยงอยู่หรือเปล่า เออเป็นเด็กของเขาหรือเปล่า
ใช่ไหมล่ะ ล่าสุดเขามีการชี้แจงนะคะ
เขาบอกว่าผู้ชายคนนี้น้องในคือมันจะมีรูปหนึ่งที่ในพิธีไว้ครู

เดียวบอกว่าน้องเป็นนักเรียนชั้นมหกที่จังหวัดสุโขทัย
ชื่อว่านายขจรศักดิ์อายุสิบเก้าปีนะคะ
คือน้องขจรศักดิ์ก็เล่าให้ฟังว่าไปรู้จักกันได้ยังไง
น้องขจรศักดิ์เล่าบอกว่าอาเดียวเนี่ยเดินสายทำบุญจนเป็นที่รู้จัก
เขาก็เลยติดต่อมาขอเงินสนับสนุนทำเสื้อกีฬาของโรงเรียน
ซึ่งตอนนั้นนายอเดียวได้บริจาคเงินช่วยเหลือ สามพัน บาท
หลังจากนั้นเขาก็รู้สึกสำนึกในบุญคุณไง
เวลามีพิธีจัดงานไหว้ครูก็จะเดินทางมาช่วยเพื่อเป็นการตอบแทน
ไม่ได้เป็นหนุ่มบำเรออย่างที่มีการถูกกล่าวหากันในโลกโซเชียล
งานมาอะไรอย่างนี้นะ ใช่ทีนี้อาเดียวบอกว่าเขาไม่สบายใจนะ
ที่ถูกเพจเอามาประโคมข่าวแบบนี้นะคะ
ยืนยันว่าจะเอาเรื่องเพจดังกล่าวให้ถึงที่สุด
รวมถึงคนที่มาแสดงความคิดเห็นที่ทำให้เขาเสียหายด้วยนะคะ
วันนี้จะไปแจ้งความคือตามรายงานข่าวเห็นบอกว่า
เพจที่เอาเขามาแฉเนี่ยปลิวไปแล้วปิดเพจนี้ไปแล้ว